ส่วนเหตุการณ์นี้ก็โอ้โหโหดนะคะที่ชัยภูมิค่ะคุณตาวัยแปดสิบสองแล้วอะค่ะ
ถูกคนร้ายนะคะเอาค้อนทุบหน้าทุบหัวจนเป็นแผลเวอะหวะจนบาดเจ็บสาหัสนะคะนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ที่สวนท้ายหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สี่
บ้านโนนสมบูรณ์ที่อำเภอเมืองชายภูมินะคะ
นายมะลิกลางสาธรณ์อายุแปดสิบสองแล้วอะค่ะ
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
นอนบนแคร่ไม้หน้ากระท่อมใบหน้านี่โอ้โห
ฉีกขาดเวอะหวะเลือดไหลท่วมหน้าเลยค่ะ
ในกระท่อมในสวนมีค้อนเปื้อนเลือดวางอยู่นะคะ

เจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลคนเจ็บก่อนแล้วก็ส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
ทีนี้ค่ะลูกชายของคนเจ็บเป็นตำรวจค่ะ
ดาบตำรวจพิลมกลางสาธรผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวน

ลูกชายคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นพ่อนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนในสวนหลังกลับจากงานศพ
เขาก็กลับบ้านไปก่อน
เพื่อนบ้านแถวนั้นโทรศัพท์มาบอกว่าพ่อถูกตีบาดเจ็บนะ
อยู่ในกระท่อมในสวนเนี่ยลูกชายก็เลยรีบมาดูค่ะ
ก็เห็นนั่งนั่งกินด้วยกันนั่งนั่งกินกินกินเหล้าด้วยกัน
นั่งกินเหล้าด้วยกันครับแล้วแล้วเป็นยังไงพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็เข้าให้ไก่เสร็จพี่ก็ออกกลับบ้าน
กลับบ้านไปก็เห็นก็ได้เขาแจ้งข่าวว่ามีคนมีคนตีพ่อผมพี่ก็รีบออกมาอย่างเงี้ย
เรานั่งคนคนนี้เรารู้จักไหมครับ
แกบอกว่าเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกัน
ทีนี้ค่ะตำรวจสพเมืองชายภูมิควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยค่ะ
นายสุวิชัยอายุหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ

มีศักดิ์เป็นหลานชายของคนเจ็บ

แต่นายสุวิชัยเมาพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ก็ต้องตรวจร่างกายของนายสุวิชัยนะคะ
ปรากฏว่าที่หูด้านซ้าย
และที่ด้านหลังมีแผลครับ
ที่มือที่เสื้อมีคราบเลือดติดอยู่
นี่ก็ต้องนำตัวไปโรงพักค่ะ
พอตอนเช้านำตัวนายสุวิชัยมาสอบปากคำอีกรอบ
เพราะเมื่อคืนคุยไม่รู้เรื่องเมา
เช้าวันนี้มาสอบปากคำเขาปฏิเสธนะคะ
เขาบอกว่าก็หลังจากกลับงานศพไปดื่มเหล้าด้วยกันจริง
แต่เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้ก่อเหตุนี้
ภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสมบูรณ์กลางสาธรณ์อายุ
บอกว่าตอนนี้อาการของสามีโคม่านะคะ
สาเหตุที่สามีโดนทำร้ายตัวภรรยาบอกว่างงมากคิดไม่ออก
ว่าทำไมคนร้ายถึงก่อเหตุกับคนที่อายุเยอะมากขนาดนี้
ปกติสามีก็เป็นคนอัธยาศัยดี
ออกไปเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาตามภาษาคนแก่
อายุก็เนี่ยแปดสิบสองแล้วเนี่ยมาทำร้ายกันขนาดนี้ได้ยังไง
ตีตีตรงไหนครับ ตอนเจอก็ไปเห็นแล้วเขาตีเราแล้วแล้วก็ไปเห็นเรานอนเกียกเลียดอยู่แล้วว่าเราหักเลียดไปเบื้องยังมาฮอดดิตะปูตีเราจนหัวมุน มืดแล้วหน้าตาเบื้องบ่ได้แล้ว เป็นคนยังไงครับที่ เป็นคนที่รัก รักหมู่พวกดีครับ รักที่ว่าเด็กทุกคนนะแกจะชอบ ไปหาแก แกจะนิสัยดีครับ
ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ต้องสงสัยจะยังคงปฏิเสธนะคะ
แต่หลักฐานหลายอย่างมันชัดมากโดยเฉพาะคราบเลือด

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น